ตอนนี้นะคะก็มีการแข่งขันวอเล็กบอลชายหาดที่จังหวัดสตูนค่ะ
ไปติดตามผลการแข่งขันช่วงเช้านะคะ
จากรายงานของคุณมะนุชาเจอมูล

อรุณสวัสดิ์จากชายหาดป่าบาราจังหวัดสตูลนะคะ
ดิฉันกำลังอยู่กับทีมชายไทยสอง
ก็คือน้องอาร์มนะคะแล้วก็น้องเบเบ้ค่ะ
ซึ่งกำลังจะแข่งขันกับออสเตรเลียหนึ่ง
และทีมนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเป็นมือวางอันดับหนึ่งของรายการ

ถึงแม้จะเจอกับมือวางอันดับหนึ่งก็ตาม

เราก็พอจะรู้ว่าเล่นกับความสูงจากบล็อกเป็นยังไงนะครับ

ถ้าสามารถผ่านด่านของออสเตรเลียหนึ่งไปได้
ทีมไทยสองจะเข้ารอบแปดทีมทันทีนะคะ
ดังนั้นชาวจังหวัดสตูนที่อยู่ใกล้ก็สามารถที่จะเดินทางมา
ให้กำลังใจทั้งน้องอาร์มและน้องเบเบ้ได้นะคะ
แต่สำหรับผลคู่อื่นที่แข่งขันตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
ทีมหญิงไทยสองก็มีข่าวดีเช่นกันค่ะ
ทีมหญิงไทยหนึ่งผ่านเข้ารอบแปดทีมไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ

เฟิร์นรำไพพฤษนุ่มวงกับโบ๊ทคณิตถาหงพัก
มือวางอันดับห้าของรายการสวมเสื้อสีเหลืองอยู่สายดี
แข่งขันนัดที่สามพบกับทีมศรีลังกาหนึ่งใช้เวลาราวครึ่งชั่วโมง
คู่หูเฟิร์นโบ๊ทก็สามารถชนะไปได้สองเซตรวด
ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า ยี่สิบเอ็ดต่อสิบ

แต่ยังต้องลุ้นผลนัดหน้าที่จะพบกับอินโดนีเซีย
ในเวลา สิบสองนาฬิกาว่าทีมหญิงไทยสองจะเป็นที่หนึ่งหรือที่สองของสายค่ะ
และสำหรับทีมไทยหนึ่งซึ่งดิฉันได้บอกไปเมื่อสักครู่นะคะ

แต่ว่าก็จะเตรียมแข่งกับออสเตรเลียสองอีกหนึ่งนัด
และทีมไทยสามที่มีผลงานแพ้สองนัดชนะหนึ่งนัด
ช่วงเที่ยงวันนี้ก็ต้องแข่งขันชนะอินโดนีเซียสองให้ได้
เพื่อลุ้นว่าจะผ่านเข้ารอบแปดทีมหรือไม่ค่ะ
ด้านสถานการณ์ของทีมชายบ้างนะคะ
ทีมไทยสามตกรอบไปแล้ว
และในระหว่างนี้ทีมไทยสองไทยหนึ่งนะคะก็กำลังแข่งขันอยู่เช่นกันค่ะ
ก็เพื่อลุ้นว่าจะผ่านเข้ารอบแปดทีมไปได้หรือไม่ค่ะ
ยิ่งผ่านเข้ารอบลึกความสนุกความเล้าใจของการแข่งขันวอเล็กบอลชายหาด
ก็ยิ่งมากขึ้นเรื่อยนะคะ
คุณผู้ชมก็สามารถที่จะติดตามชมผ่านทางช่องทางไทยรัฐทีวีได้
ซึ่งจะมีการถ่ายทอดสดให้ชมในวันนี้ในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ
มนุชาเจอมูลข่าวเทวรัฐทีวีรายงานจากชายหาดปากบาราจังหวัดสตูลค่ะ ไทยรัฐทีวีนะคะก็เอาใจแฟนๆกีฬาถ่ายทอดสดกีฬาให้ได้ชมกันต่อเนื่องค่ะวันนี้ สิบห้านาฬิกาก็อย่าลืมเปิดไทยรัฐทีวีติดตามชมการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดกันด้วยค่ะ